เล่นเซ็กซ์เถื่อน
แล้วผู้ชายอีกคนนึงคือน่วมทั้งตัวนะ

คือข่าวนี้ต้องบอกว่าฟังเอาไว้ก่อน

คลิปด้วย แล้วเขาบอกเขามีหลักฐานคือเนื้อตัวเขาแบบโดนตีโดนกัด

คลิปนี้คลิปนี้ในแบล็ค

ที่ตะบนด่านนอกอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา

เป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ถ้าพอจะฟังเสียงได้ฟังหน่อยดีกว่าไหม

มันจะมีช่วงหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้นะ

กำลังจะกำลังจะอะไรเบิร์ต
กำลังจะมีเพศสัมพันธ์กันครับกับนายพลคนนี้
คืออยู่บนเตียงแล้วอะ อ่าแล้วก็อ้างบอกว่าอีกฝ่ายใช้อุปกรณ์มีเซ็กส์ทอยแล้วก็มีเพศสัมพันธ์แบบรุนแรง
ย่ำทุบตีร่างกายเขียวช้ำไปหมด
แบล็คเล่าบอกว่าเขารู้จักกับนายพล

โดยพูดคุยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนประมาณ สาม ทุ่ม
หลังจากนั้นนะครับก็นัดพบกันที่โรงแรมตอนห้าทุ่ม
โอ้โหคุยกันสามทุ่มนัดห้าทุ่มเลย
แบล็คอ้างบอกว่าขณะอยู่ในห้องกับนายพลนายดังกล่าว
ได้ชวนให้ใช้ยาเสพติดชนิดนึง

ชื่อคล้ายน้องน้ำแข็งเราเนี่ย

กระทั่งกระทั่ง กระทั่งเขามีเลือดออก
มีเลือดออกนะครับ แน่เลือดออกเห็นไหม โอ้โห

หลังจากนั้นเขาก็พูดคุยกับนายพลบอกว่า
คุณจะต้องรับผิดชอบเยียวยาฉันแล้วล่ะเนี่ยฉันเจ็บ ในพลกลับ ไม่ค่อยดิ้น
บอกว่า ถ้าเอา รูปพี่ไปปล่อยพี่จะฟ้องแล้วนะแล้วโยนธนบัตร ธนบัตร ผมทำงานใน หน้า
ฉบับละ สองพัน บาทใส่หน้าเขาแล้วบอกว่าเอาไป สองพัน พี่ให้

มันไม่ใช่อะครับ คืออย่างน้อยเยียวยาจิตใจเรานิดนึง
แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้ฟังเอาไว้ก่อนที่ผมบอก

นี่ครับเป็นรอยไปหมดเลยเป็นจ้ำแดงจ้ำแดงนั่นน่ะ

ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแจ้งความหรือเปล่านะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านในพลท่านนั้นน่ะ
จะออกมาชี้แจงหรือเปล่านะครับ

ฟังเอาไว้ก่อนด้านนี้ไว้ก่อน